คุณผู้ชมครับภาพด้านหลังผมนี้เป็นภาพเหตุการณ์ที่หลังจากนี้เป็นต้นไปของกรุงคงจะต้องเตรียมรับมือนะครับ
เพราะว่าหลังจากนี้เนี่ยนะครับโอกาสการเจอฝนตกหนักๆการเจอน้ำรอการระบายจนทำให้การจราจรเป็นอัมพาตเนี่ยนะครับ
ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญที่ต้องบริหารจัดการดีนะครับ
โดยเฉพาะวันสองวันนี้ฝนยังคงมีโอกาสตกต่อเนื่องนะครับแล้วก็เป็นฝนที่ตกหนักตกแรงนะครับ
ที่สำคัญครับมาพร้อมกับเรื่องของฟ้าร้องฟ้าผ่าลมกระโชคแรงด้วย
ปัจจัยยังคงเป็นปัจจัยหลักอย่างเดิมนะครับก็คืออากาศหนาวลมเย็นจากตอนบน
จะสังเกตว่าตอนบนขณะนี้เนี่ยนะครับท้องฟ้าค่อนข้างโปร่งโล่งฝนหายไปเกือบหมดนะครับ
เพราะว่ามีอากาศเย็นเข้ามาปกกลุ่มส่วนที่เห็นอยู่ตรงนี้เนี่ยนะครับเป็นแนวร่องฝนนะครับ
มีการเคลื่อนที่ผ่านเมืองไทยของเรานะครับเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำที่หลังจากนี้ก็จะกลายเป็นพายุต่อไป
นี่คือการคาดการณ์การมีบทบาทของอากาศเย็นที่จะมีบทบาทต่อเมืองไทยของเราหลังจากนี้นะครับ
สังเกตว่าตอนนี้ลงมาค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวถ้าหากสีม่วงลงมาแตะบริเวณทางตอนบนเหนืออีสานเนี่ยนะครับ
จะทำให้อุณหภูมินั้นต่ำกว่า ยี่สิบ องศานะครับจะสังเกตว่าเกือบแตะแล้วนะครับ
ที่สำคัญหลังจากนี้ก็มีโอกาสที่จะค่อยมีการแผลลงมาเรื่อย
นั่นก็หมายความว่าเหนือกับอีสานอากาศก็จะเย็นในช่วงเช้าตอนบ่ายแดดอาจจะแรงสักหน่อยหนึ่งนะครับ
ตอนบนครับ เหนืออีสานช่วงเช้าๆเนี่ยนะครับอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้า ยี่สิบสาม องศานะครับตอนกลางยังคงอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้า เช่นเดียวกัน
หลังจากนี้เนี่ยนะครับเพราะว่าเหนืออีสานเริ่มอุณหภูมิต่ำลงเรื่อยนะครับ
แล้วก็กลับมาเพิ่มสูงขึ้นอีกครั้งหนึ่งเล็กน้อยในช่วงกลางสัปดาห์หน้า
นั่นหมายความว่าอากาศเย็นก็จะมีบทบาทกับบริเวณทางตอนบนค่อนข้างยาวนาน
ส่วนนี้เป็นการคาดการณ์ฝนสะสมนะครับคุณผู้ชมดูสีแดงดีคือจุดที่มีโอกาสเจอน้ำท่วมนะครับ
สังเกตว่าสีแดงเนี่ยนะครับจะค่อยเพิ่มเรื่อยนะครับ
นี่เป็นการคาดการณ์จนถึงสุดสัปดาห์นี้นะครับจะสังเกตว่ากินพื้นที่เป็นวงกว้าง
แล้วก็ถ้าหากคำนวณต่อไปจนถึงกลางสัปดาห์หน้า ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับ
ดังนั้นใครที่อยู่บริเวณตอนกลางหลังจากนี้จับตาดูสถานการณ์น้ำดีด้วยนะครับ
และนี่คือทั้งหมดของรู้ก่อนร้อนหนาวครับผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันต์สวัสดีครับ